คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วจริงค่ะ
แป๊บเดียวพี่ชมพู่ก่อนบ่ายตอนนี้ท้องได้ห้าเดือนแล้ว

เดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยว่าเธอโชคดีมากอะ
คือไม่แพ้ไม่เป็นอะไรเลยนอนอยู่บ้านก็เบื่อนะคะ
ส่วนสามีตอนนี้เหอะมากคุณคุยกับลูกทุกคืน
และเลิกคลอดนะคะก็ไม่เกินวันที่สี่ที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหน้านี่แหละ
โดยคุณแม่ยังแซวลูกตัวเองนะว่าโตมาเนี่ยน่าจะเป็นตลกได้
เพราะเวลาแม่หัวเราะลูกในท้องก็หัวเราะตามจ้า

อันนี้เป็นทองปลอมจะบ้าเหรอท้องจริง
พ่อเหอะแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เธอ ก็เขา
แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกแสดงออกไม่ค่อยเก่งไง
เขาก็จะเห่อเงียบบางทีอยากคุยกับลูกแต่ก็จะเขิน
แอบมาเปิดพุงแล้วก็โอ้โหแนบแล้วแบบ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่พ่อแล้วลูกเออเออได้ยินพ่อไหมลูก
แค่นี้แต่ว่าก็เขินแล้วแล้วก็ไปนอนไม่กล้าเล่น
ก็เริ่มคุยแล้วการศึกษาต้องวางให้ดีเนาะหนูเนาะ
เราต้องให้ลูกมีการศึกษาสร้างสังคมให้ลูกดีๆเนาะ
เราจะสอนลูกยังไงดีเราต้องไม่ตามใจเนาะ
ก็เริ่มทางของเขาแล้วหมอบอกว่ามันวันที่สี่วันที่ห้า
แต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีเพราะใจอยากคลอดเอง

แต่ก็ต้องลองดูเนาะไหนมาแล้วนะ อยาก
อยากริมรสความเป็นแม่แต่หลายคนบอกว่าเอาเถอะลองเถอะ

ก็เดี๋ยวมารอลุ้นอีกทีนะคะว่าลูกชายเนี่ยจะหน้าเหมือนคุณพ่อ
หรือหน้าเหมือนคุณแม่นะปีหน้าได้รู้กันที่
รู้เนี่ยอารมณ์ดีเหมือนคุณแม่แน่นอนนะคะ
กำลังใจให้นะขอให้พี่ผู้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ